ช่างทำหนังใหญ่ถือเป็นช่างสลักประเภทหนึ่งในกลุ่มงานช่างสิบหมู่ที่ทำงานสลักหนังเพื่อทำให้เกิดลวดลายปรากฏลงบนผืนหนังเป็นลักษณะงานสร้างสรรค์ศิลปกรรมแบบไทยประเพณีที่มีรูปลักษณ์ของการแกะสลักแบบประติมากรรมบนพื้นราบ
ซึ่งช่างทำหนังใหญ่จะต้องใช้ทักษะในงานทั้งแบบงานจิตรกรรม ร่วมกับงานประติมากรรมที่แสดงให้เห็นถึงความงามในเส้นสายลายเขียน ด้วยวิธีการสลัก
แล้วจึงนำหนังที่ผ่านการแกะสลักแล้วนั้นไปใช้สำหรับการแสดงมหรสพหนังใหญ่
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย
ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน